ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เลยนะ

ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสวยความงาม

ธุรกิจความงามนะคะได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก

เดี๋ยวไปตรวจสอบกันหน่อยนะคะว่ามีอาชีพอะไรกันบ้างนะคะ

ที่มีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างสูงในไทยปีนี้

คืออาชีพที่อยู่ในกลุ่มความสวยความงาม
อย่างเช่นแพทย์ผิวหนังแพทย์ศัลยกรรม
การขายครีมบำรุงและอาหารเสริม
ต้องเป็นอาหารเสริมที่ถูกต้องตามกฎหมาย

และต้องมีสารที่ไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคนะคะ
ใส่บูทามีนเนี่ยอย่าไปใส่เขาฮะ

ก็คือผู้คิดค้นแอปพลิเคชันต่าง
ตอนนี้แอปพลิเคชันต่างคือถูกใช้งานในโทรศัพท์มือถือ

อันดับที่สามเป็นอาชีพที่อยู่ในกลุ่มดูแลสุขภาพ
อย่างแพทย์พยาบาลนักบำบัดแล้วก็เทรนเนอร์ฟิตเนส
อันดับที่สี่อาชีพที่อยู่ในกลุ่มธุรกิจด้านพลังงาน
อันดับที่ห้านะคะอยู่ในธุรกิจด้านวิทยาศาสตร์เคมีและชีวเคมี
อันดับที่หกผู้เชี่ยวชาญในการเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องกลขั้นสูง
อันดับที่เจ็ดผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาต่างประเทศ
อันดับที่แปดก็คือนักกฎหมายธุรกิจและกฎหมายธุรกิจระหว่างประเทศ
ส่วนอันดับที่เก้านะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลสิ่งแวดล้อม
และอันดับสุดท้ายอันดับที่สิบค่ะอาชีพที่อยู่ในกลุ่มเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง
สัตวแพทย์ช่างแต่งขนสัตว์เลี้ยง
นี่ก็ได้รับความนิยมนะคะนี่คือสิบอันดับทั้งหมด
ที่ถือว่าเป็นอาชีพดาวรุ่งประจำปีนี้
นายแพทย์อภิรักษ์ช่วงสุวนิชนะคะเป็นนายกสมาคมศัลยแพทย์ตกแต่งแห่งประเทศไทย
บอกว่าอนาคตของธุรกิจความงามและสุขภาพของประเทศไทย
ที่เป็นอันดับหนึ่งเป็นดาวรุ่งประจำปีนี้
ตอนนี้สดใสหลังประเทศไทยเป็นผู้นำด้านการแพทย์ของภูมิภาค
มีมาตรฐานเทียบเท่ายุโรปเท่าอเมริกา

สามารถดึงดูดคนไข้ทั้งไทยและก็ในต่างชาติได้
ทำให้ธุรกิจด้านความงามในประเทศไทยโตขึ้นหลายเท่า
ภายในห้าปีที่ผ่านมาประกอบกับปัจจัยภายในประเทศ
สื่อออนไลน์ตอนนี้เข้ามามีอิทธิพลอย่างมาก
ทำให้คนไทยนิยมทำศัลยกรรมทำหัตถการเสริมสวย
บางคนวัยรุ่นก็เริ่มทำแล้วนะ
แม้กระแสความงามจะทำให้ธุรกิจความงามในไทยสดใส
แต่ก็ถือเป็นอุปสรรคของผู้ประกอบการเหมือนกัน
เพราะว่าทำให้จำนวนคลินิกมันเยอะ
บางที่อยู่ติดกันเลยนะสามสี่ร้านที่ติดกันเลยนะ
มีคนเข้ามาแย่งส่วนแบ่งทางการตลาดเพิ่มมากขึ้น
ก็ทำให้แต่ละคลินิกตอนนี้นะคะก็ต้องมีการตลาดออกมา
มีโปรโมชั่นออกมาดึงดูดลูกค้า
ไหนคุณก็พูดถึงเรื่องของสถิติแรงงาน

เป็นสำรวจกลุ่มแรงงานที่มีรายได้ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน
ก็ศูนย์พยากรธุรกิจของหอการค้าไทยเขาไปสำรวจเหมือนกัน
เขาบอกสำรวจจากกลุ่มตัวอย่างพันกว่าคน
พบว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานไทยในกลุ่มสำรวจนี้
มีภาระหนี้สินครัวเรือนสูงสุดในรอบ สิบ ปี
เฉลี่ยมีหนี้ครัวเรือน หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท

เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ร้อยละ สี่จุดสาม นะครับ
ก็แบ่งเป็นหนี้ในระบบ หกสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์

แล้วก็เป็นหนี้เงินกู้นอกระบบด้วยนะครับ
ร้อยละ สามสิบสี่จุดหก ดอกเบี้ยร้อยละ ยี่สิบจุดหนึ่ง ต่อเดือน

อันนี้อาจจะปลดหนี้ยากนิดนึงนะคะ
ใช่ถ้าเป็นหนี้นอกระบบเขาบอกว่า๒๐ต่อเดือนใช่ไหม

ถ้าคิดเป็นปีร้อยละสองร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสองต่อปีนะคุณ
ถ้าคุณยืมมาหนึ่งแสนบาทก็ทำให้เงินต้นขึ้นไปถึงสามแสน
สำรวจแรงงานไทยทั่วโลกว่าคุณภาพแรงงานของเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่

แล้วคุณคิดดูว่าประเทศใกล้เคียงของเราอย่างสิงคโปร์อยู่ในอันดับหนึ่ง
ญี่ปุ่นอยู่ในอันดับสองนะฮะเกาหลีใต้อันดับสามนะครับ
เป็นเรื่องของคุณภาพชีวิตนะ นะฮะ
คุณผู้ชมฮะก็เอาข้อมูลเรื่องของแรงงานมาฝากนะครับ
ให้กำลังใจพี่น้องแรงงานไทยกันหน้าจอผ่านไลน์ของเรานะครับ